ที่เสียหายใน สิบสอง คดี สิบสอง วัดเนี้ย เป็นตัวเลขที่ทางตำรวจได้แจ้งมาในทางสื่อ
สิบสองวัดสิบสองคดีคือการบูรณะปฏิสังขรณ์ครับ
การกระทำผิดเกิดก็คือปี ห้าหกถึงห้าเก้า ใช่ไหมครับ
ไม่รู้ของวัดพนัญเชิง วันเดือนปีไหนนะครับ
เห็นว่าลงไปทั้งหมดสิบล้านใช่ไหมครับ
แล้วก็ทอนแปดล้านใช่ไหมครับเข้าวัดสองล้าน
เจ้าหน้าที่ส่วนใหญ่ของที่นี่เป็นคนดีนะครับ
แล้วก็เป็นคนที่ขยันขันแข็งทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
แล้วก็อุทิศตนให้กับพระศาสนานะครับ จะมีบางส่วนเท่านั้นที่เป็นอย่างนั้น
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ที่เราจะคุยกันน่าจะเป็นเรื่องใหญ่นะคะ
ถ้าตามต่อกันจริงเพราะว่าคนที่ออกมาให้ข่าวให้ข้อมูลเนี่ย
ก็คือคนที่ดูแลโดยตรงก็คือผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
ที่ให้ข้อมูลนี้ไม่ใช่อยู่ก็ออกมาในสมัยนี้นะคะคุณผู้ชม
เพราะว่ามีการตรวจสอบกันก่อนหน้านี้อยู่แล้ว แล้วเมื่อได้ข้อมูลว่าน่าจะมีการทุจริตการจากการทำงานของสำนักงานที่ว่านี้
ก็มีการส่งต่อกันตั้งแต่สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินแล้วก็มาที่ตำรวจค่ะคุณผู้ชม
จากนั้นก็มีการเปิดเผยข้อมูลออกมาแล้วข่าวนี้ที่จะใหญ่หลังจากนี้ต่อไปก็เพราะว่า
ข้าราชการระดับสูงทั้งสิ้นเลยนะคะที่เกี่ยวข้องและคนในครอบครัวของอดีตข้าราชการของสังกัดนี้แหละ
ที่ยังคงมีรายชื่อเกี่ยวข้องด้วยและเอาจริงๆแล้วเรื่องนี้จะต้องอยู่ในความสนใจเพราะว่าเป็นเรื่องที่หลายคนมองว่าเป็นพื้นที่ที่เหมือนกับจะไม่อยากให้เข้าไปแตะต้อง
เรื่องเงินวัดค่ะคุณผู้ชมยังไม่ได้พูดถึงกรณีเรื่องเงินของวัดแต่ละวัดนะคะคำว่าเรื่องเงินวัดที่เราพูดถึงตอนนี้คือสิ่งที่ข้าราชการเองกับทางวัดแต่ละวัดเนี่ยต้องมีการประสานงานกันที่เราพูดถึงคือน่าจะมีการทุจริตเกิดขึ้น จากงบประมาณที่จริงๆแล้วต้องนำไปใช้ในการซ่อมแซมวัด
ให้ค่ะ ให้จริงๆ ให้ไปปุ๊บขอคืนด้วยเขาเรียกเงินทอนแล้วเกิดกับวัดหลายวัดมีทุกภาคเลยค่ะคุณผู้ชมนี่ยังเปิดออกมาไม่หมดนะคะวันนี้ที่เราจะพูดคุยกัน มีแขกรับเชิญสองท่าน ท่านแรกจะอธิบายให้ฟังได้นะคะว่าเอ๊ะแบบเวลาวัดเขาของบประมาณเนี่ยเขาขอกันยังไงการส่งต่อกันการทอนเงินกันวิธีการปฏิบัติเป็นแบบ
ของวัดหรือเปล่าหรือรู้รู้กันอยู่แค่ยังไม่มีหลักฐานใบเสร็จบินเท่านั้นเองคราวนี้เนี่ยของจริงใช่ไหมไม่ใช่ของใหม่ใช่หรือเปล่านะคะวันนี้ค่ะเจ้าอาวาสวัดสวนแก้วพระพยอมกัลยาโนนมัสการพระอาจารย์ค่ะ อีกหนึ่งท่านค่ะเพิ่งออกมาบอกว่าวัดต้องเจริญพร โปร่งใสอันนั้นพูดถึงเงินวัดล้วนๆเลยนะคะคือในวัดเนี่ยได้อะไรมาเนี่ยต้องโปร่งใสส่งบัญชี
ให้คนอื่นเขารู้ด้วย แต่ยังยั้งไว้ก่อนค่ะคุณผู้ชมกฎหมายที่เสนอมายังไม่ผ่าน แต่เรื่องนี้มาไหนลองมาคุยกันอีกทีสิที่คุยกันมาเนี่ยคือเคยรู้เรื่องนี้มาก่อนไหมหรือว่าคนละเรื่องกันเลยนะคะ
อาจารย์เป็นอดีตประธานคณะกรรมการปฏิรูปแนวทางและมาตรการปกป้องพิทักษ์กิจการพระพุทธศาสนาสภาปฏิรูปแห่งชาติอาจารย์ไพบูลย์นิติตะวัน

ไม่รู้เข้าทางหรือเปล่านะเดี๋ยวค่อยมานะอาจารย์ค่ะ
แม้แต่อดีตผู้อำนวยการของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติยังทุจริตเลยหรืออยู่ในการตรวจสอบนะคะ
เราจะคุยกับผู้อำนวยการท่านปัจจุบันค่ะพันตำรวจโทพงพรพรามเสน่ห์ค่ะ
ผอสวัสดีค่ะ ครับ สวัสดีครับนมัสการครับพระคุณเจ้าครับ และสวัสดีทุกท่านครับ เชิญครับ
ค่ะพอค่ะคือพอข่าวออกมาแบบนี้เนี่ย
มันทำให้เหมือนกับวงการที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา
หรือว่าศาสนสถานทั้งหมดมารวมศูนย์กลางอยู่ที่ข่าวนี้ทั้งหมดเลยนะคะ

คำถามแรกก่อนเลยคือสรุปว่ารายชื่อที่เปิดออกมาก่อนหน้านี้
ไม่ว่าจะเป็นอดีตผอรองพอคนปัจจุบัน

ข้าราชการระดับสูงสังกัดหน่วยงานที่ว่านี้
ตกลงเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์คือเกี่ยวข้อง
และร้อยเปอร์เซ็นต์มีทุจริตใช่หรือเปล่าคะ
ผลการสอบสวนของตำรวจ

ยังไม่สามารถที่จะระบุได้ว่า

แต่มูลของความทุจริตหรือไม่เนี่ย
จะอยู่ที่การเรียกข้าราชการเหล่านี้

เพราะมาตรา หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา

จะแจ้งข้อหาได้แต่เมื่อมีหลักฐาน

ค่ะเอ่อถ้าจะใช้คำตอนนี้คือมีมูลอ่า

แต่ว่าการกระทำที่ได้ไปมีการสืบสวนแล้วมีการตรวจค้นเนี่ย
แสดงว่ามีร่องรอยนะครับ

คนที่มีชื่อเกี่ยวข้องจะชี้แจงได้หรือเปล่า
ถ้าไม่ก็เท่ากับทุจริตใช่ไหมคะ

มีหลักฐานเบื้องต้นตามสมควรว่า

ว่าตัวเองอยู่ในรายชื่อหรือเปล่า

คำถามคือว่ามีการคุยกันภายในไหมคะผอว่า
พูดกันตรงนะคะคือคนก็เคยอยู่ด้วยกัน
ยังทำงานด้วยกันอยู่กับพอตอนนี้มีการคุยกันภายในสำนักงานเองไหมคะ

ว่าพี่ผมเนี่ยนะเรื่องมันเป็นแบบนี้มีชี้แจงแบบนี้
นอกรอบไม่ต้องออกมาเป็นข่าวไม่ต้องไปถึงมือตำรวจ
ไม่ต้องอย่างเป็นทางการมีการคุยกันติดต่อกันภายในไหมคะ
ครับเรายังไม่อยากจะเรียกว่าคุยหรอกครับ
เพราะว่าก็ต้องให้เกียรติแต่ละท่านนะครับ
ถ้าดิฉันจะเอารายชื่อลองถามผอนะคะ
ถ้าไม่ใช่ท่านรีบบอกนะคะเพราะว่าข่าวที่ออกมาเนี่ยคือหนึ่ง
รองผู้อำนวยการของสำนักงานคนปัจจุบัน
ขออนุญาตนิดหนึ่งครับท่านอย่าเอ่ยชื่อท่านใดท่านหนึ่ง
เพราะว่าบุคคลมีสิทธิตามรัฐธรรมนูญที่จะได้รับสันนิษฐานว่าบริสุทธิ์
และมีสิทธิที่จะในความเป็นอยู่ส่วนตัวตลอดจนชื่อเสียง

ตราบใดที่ยังไม่ได้มีการตัดสินว่าผิดต้องรบกวนอย่างนี้นิดนึง
เพราะว่ามันจะกระทบกับท่านด้วยนะครับ
ได้เอาอย่างนี้รองผู้อำนวยการคนปัจจุบัน

ยังไม่มีการแจ้งข้อหาจากตำรวจนะครับ
มีความสงสัยตามสมควรจึงเข้าไปค้นไงครับ ครับ ค่ะ อดีตผู้อำนวยการ ตรงนี้ก็ยังไม่ทราบว่ามีการแจ้งข้อกล่าวหาแล้วหรือยังนะครับ
เพราะเป็นคนที่เกษียณไปแล้ว อาจจะไม่ได้อยู่ในการบังคับตามกฎหมายปกครองหรือกฎหมาย
การขอเรียนว่าด้วยวินัยนะครับ ค่ะแต่แต่เป็นคนแต่เป็นท่านเนี่ยอดีตที่ว่านี้เนี่ยนะคะ
เป็นท่านที่เข้าถูกเข้าไปค้นบ้านของคนในครอบครัวถูกไหมคะ

ครับก็มีการค้นเหมือนกันครับ
ก็แสดงว่ามีความสงสัยตามสมควรครับ

สารจึงได้ออกหมายค้นให้นะครับ

ในส่วนที่เป็นอดีตข้าราชการสำนักงานที่ว่า
หรือค่าราชการปัจจุบันในสำนักงานที่ว่า
จากสามท่านที่ดิฉันไม่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยตำแหน่งเนี่ยนะคะ
มีเพิ่มเติมกว่าสามท่านไหมคะ?

แต่ว่าคนที่จากรายงานข่าวเนี่ยมีมีมากกว่านั้นนะครับ

ที่เราได้ยินกันในสื่อเนี่ยนะครับ
มีมากกว่านั้นเป็นคนนอกก็มีนะครับ
ค่ะคำถามคือถ้าในแง่ของระดับสูงของหน่วยงานค่ะ

เหนือจากสามท่านนี้มีอีกไหมคะ

ค่ะทีนี้ที่มีข่าวเพิ่มเติมเนี่ย
รวมแล้วไม่ว่าจะข่าวออกมาข่าวเล็กข่าวใหญ่

รวมแล้วน่าจะมีคนที่เข้าข่ายต้องชี้แจงเนี่ยนะคะ

เท่าที่ทราบมาประมาณสี่ท่านครับ
ที่ว่านี้เนี่ยนะคะคนที่จะเรียกเขาไป

คือต้องเป็นตำรวจใช่ไหมคะไม่ใช่ผอใช่ไหมคะ
ใช่ครับต้องเป็นตำรวจออกหมายเรียกมาครับ
ในส่วนในส่วนของวัดบ้างค่ะวัดเนี่ยบอกว่ามีอยู่หลายแห่ง
เอาจนถึงตอนนี้วัดที่เกี่ยวข้องทั่วประเทศ

วัดที่เกี่ยวข้องเฉพาะเรื่องนี้นะครับ

แต่ว่าที่ตรวจพบเนี่ยมี สิบสอง แห่งครับ
แห่งวัดภาคไหนที่ทอนเงินเยอะสุดคะ?
มีอยู่วัดหนึ่งครับอย่าเอ่ยชื่อเลยตรงภาคกลางครับ
อยู่ที่จังหวัดพระนครศรีธุยาถูกไหมคะ
ครับสิบล้านตามข่าวก็คือทอนแปดนะครับ ค่ะ
ค่ะพอระวังซะดิฉันไม่กล้าไม่กล้าเอ่ยจากข่าวเลยนะคะเนี่ย
ครับได้ครับเอ่อเอ่ออย่างที่กราบเรียนนะครับ
หลายท่านอาจจะไม่ไม่ทราบว่ามีกฎตัวนี้ด้วย
มันอยู่ในรัฐมนูลนะครับสิทธิสองประการนี้นะครับ
ท่านจะสังเกตว่าตำรวจตอนหลังจับมาแล้วไม่แถลงข่าวเห็นไหมครับ
ไม่เอาผู้ต้องหามาแถลงข่าวเพราะว่าปัญหาตรงนี้นะครับ
ค่ะตอนแรกไม่กลัวตอนนี้กลัวแล้วค่ะท่าน

สูงสุดเงินทอนที่เจอเนี่ยคือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ถูกไหมคะ ครับ
ไปได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และตัวเลขในระดับสูงเนี่ยก็คือสามใน สามในสี่ส่วนครับ
ส่วนทอนหนึ่งส่วนวัดนะครับ
ค่ะ ท่านคะลักษณะที่เกิดขึ้นเนี่ย ครับ
เอาเฉพาะ สิบสอง วัดที่เป็นข่าวก่อนนะคะ
วัดที่ว่านี้เนี่ยคือทำไปโดย

หรือรู้เห็นเป็นใจรู้อยู่แล้วว่าอันนี้มันมัน

จะเป็นไปโดยท่าน
จะจะบริสุทธิ์ใจหรือจะอะไรยังไงก็แล้วแต่
แต่ท่านจะมีส่วนในการที่รับเงิน
มาจากราชการเข้าบัญชีแล้วเนี่ย
มีการโอนเงินจากราชการเข้าบัญชีแล้วเนี่ย

พระได้ได้เข้าไปเกี่ยวข้องในการถอน
เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านจึงมีส่วนเข้าไปแล้วครับ
ค่ะ อ่า ครับ

อันนี้ที่เจอเนี่ยนะคะคือการตรวจสอบระหว่างปี
งบประมาณของปี ห้าหก ถึง ห้าเก้า
หรือห้าห้าถึงห้าเก้าหรือปีไหนถึงปีไหนคะ
ถึงค่าเก้าโดยประมาณครับ

พบว่ามีการกระทำผิด สิบสอง เรื่อง
วัดครับสิบสองคดีนะครับ
พอคะหลักฐานเนี่ยมัดแน่นแค่ไหนคะ

แล้วสำนวนการสอบสวนของตำรวจเป็นความลับ
ตามประมวลระเบียบไม่เกี่ยวกับคดี
พอจนถึงตอนนี้เนี่ยนะคะ
จะมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงการทำงานของสำนักงานพระพุทธไหมคะ

มันจะว่าว่าคนอย่างเดียวก็ไม่เชิง
ว่าในแง่ของการบริหารจัดการเชิงระบบตัวกฎหมาย
หรือแม้แต่ข้อประกาศในการใช้ต่างเนี่ย
มันหลวมไปป่ะคะถึงหลุดกันได้ขนาดนี้ค่ะ
สิ่งที่ทำตอนนั้นเนี่ยเกิดขึ้นก่อนปี
ที่มีการวางระเบียบไว้ในเรื่องนี้ให้รัดกลุ่ม
แล้วระเบียบที่ได้มาใช้กับงบประมาณปีห้าเก้านะครับ
เพราะสมัยนั้นได้มีการขอกันโดยตรงจากวัดไปสำนักพุทธใหญ่เลย
ไม่ผ่านพศจหรือพุทธศาสนาจังหวัดนะครับ
ครับเสร็จแล้วก็เมื่อให้ก็ให้กันโดยตรงเลย
ไม่ผ่าน พุทธศาสนาจังหวัดเพื่อตรวจสอบวัดนะครับ
เพราะฉะนั้นก่อนหน้านั้นเนี่ยจึงมีความหละหลวมและก็เกิดเหตุเช่นนี้นะครับ
แต่พอหลังจากปีห้าเก้าแล้วเนี่ยมีขึ้นหลายเรื่องครับ
แต่ไม่ใช่หมายความว่าจะประกันได้ว่าไม่มีเลยนะครับ
ที่บอกว่าต้องผ่านก็คือคนของสำนักงานพระพุทธที่ประจำจังหวัดถูกไหมคะ

คืออาจจะเกิดขึ้นได้อีกถูกไหมผอเพราะว่าถึงแม้ว่าก่อนหน้าปีห้าแปดที่ผอบอกเนี่ยนะคะว่า
คือหลังจากปีห้าแปดน่าจะแน่นขึ้น
แต่เอาเข้าจริงแล้วถ้าเราย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นก็คือก็สังกัดนี้ค่ะ
แค่ไม่ได้ไม่ใช่ประจำจังหวัดแค่นั้นเองจากส่วนกลางด้วยซ้ำยังทำเลยอะ
ยังถูกต้องสงสัยว่าทำเลย
เอาละครับ หลังจากที่มีกระบวนการเป็นชั้นๆเนี่ยนะครับ ค่ะ
มันมีการทอนยากขึ้นเพราะคำขอเงินเนี่ยจะต้องผ่านพศจ.
ซึ่งจะมีคณะกรรมการ โดยมีผู้ว่ามีพระมีเจ้าหน้าที่ปกครองเป็นกรรมการ
กรองไว้ชั้นหนึ่งแล้วจึงส่งให้พศ คือพุทธศาสนาใหญ่เนี่ย ทำการอนุมัตินะครับ ครับ ค่ะ
แล้วก็ตอนส่งเงินลงไปก็ส่งไปที่จังหวัดก็จะมีคณะกรรมการควบคุมจัดสรรเงินนะครับ
แล้วก็ตรวจสอบการใช้เงินนะครับ มันมีกลไกส่วนนี้เข้ามา
อันนี้คำถามของท่านก็คือการวางกลไกในขณะนี้
ได้ทำไว้อยู่ในเกณฑ์ที่พอใช้แล้วสำหรับตั้งแต่ปีห้าเก้าลงมาห้าเก้า ขึ้นไป ค่ะ
และในวันนี้เนี่ยสิ่งที่จะต้องทำก็คือกฎเกณฑ์ที่มีอยู่เนี่ยมันพอหรือยัง

โดยเจ้าหน้าที่จริงหรือไม่เป็นผิดวินัยหรือไม่ต่อไป
เพื่อที่จะดำเนินการสอบสวนทางวินัยต่อ

คือถ้าราชการโดนเนี่ย

บริหารของวัดเนี่ยคือตัวผู้ที่โดนเนี่ยจะเป็นใครคะ?
คณะกรรมการเจ้าอาวาสหรือยังไงคะท่าน
ระบุคำนี้ก็แล้วกันครับพระที่เกี่ยวข้องแหละครับ
และคนที่จะถอนเงินนี้ได้ต้องเกี่ยวกับทางเจ้าวาดด้วยนะครับ
ถึงจะเอาเงินไปได้นะครับเพราะเงินเมื่อโอนไปที่วัดแล้วเนี่ย
ผู้ที่จะเปิดบัญชีวัดนั้นน่ะก็คือเจ้าอาวาสนะครับ
ต้องไปเปิดในนามของวัดในชื่อของตน
ส่วนท่านจะเอาใครไปเกี่ยวข้องกับการถอนมั่งเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
และกฎหมายเขากำหนดไว้เลยว่าเงินเงินเนี่ยนะครับ
กฎนะฮะจะมีกฎกำหนดไว้ว่าเงินเนี่ย อ่าถ้าอ่า
ถ้าเกินสามพันเนี่ยจะต้องเปิดเป็นบัญชีแล้วราชการเราเนี่ย
เงินเนี่ยเราโอนให้โดยไม่ใช้เงินสดนะครับโอนบัญชีธนาคารต่อบัญชีธนาคาร ค่ะ
ครับขอสุดท้ายจริงจริงนะคะคือสมมุติว่าพระที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ยนะคะ
คือถ้าภายในวัดดิฉันพอนึกออกแต่เจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอ
เจ้าคณะจังหวัดขออภัยนะคะที่ฉันเรียงเรียงสายพระไม่ถูกขออภัยนะคะ
คือลักษณะนี้ต้องเกี่ยวทั้งหมดไหมคะ เรื่องนี้เกิดขึ้นในวัดเพราะฉะนั้น
ที่เกี่ยวข้องคือเจ้าอาวาสครับ แล้ว ก็ ผู้ที่เกี่ยวข้องกับการ อ่า อ่า ค่ะ
รับเงินทอนรับเงินไปโอนก็คือทอนนั่นแหละครับ ค่ะค่ะเข้าใจค่ะ
ผอค่ะถ้ามีความคืบหน้าเดี๋ยวเราติดตามกันต่อว่าง
ผอเรียนเชิญที่รายการบ้างนะคะ ได้ครับยินดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะครับ ขอบคุณครับรัชการครับ สวัสดีครับ
ค่ะพักสักครู่ค่ะคุณผู้ชมค่ะคำถามก็คือ ไม่ใช่เรื่องใหม่อะค่ะ
ดิฉันคุยนอกรอบกับทั้งพระอาจารย์พยอมแล้วก็อาจารย์ภัยบูล
คือไม่ใช่เรื่องใหม่แต่คำถามคือเอาแล้วทำไมคราวนี้ถึงแดงขึ้นมาล่ะ
แล้วอย่างนี้มันมีมากกว่านี้หรือเปล่านะคะแล้วจัดการสามสี่คนแค่นั้นเองเหรอ
ที่เป็นข้าราชการแล้วพระล่ะพระหลุดเลยหรือเปล่าสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะกลับมาคุยกันต่อค่ะเมื่อสักครู่นี้ที่ทางผอ.พงพรท่านบอกก็
จริงถ้าใครอ่านข่าวนี้ก็จะเห็นรายชื่ออยู่แล้วนะคะไม่ได้เป็นที่ปิดบังอะไร
แต่ว่าก็เอาล่ะอย่างที่ผอสบายใจที่จะตอบในลักษณะนั้นพระอาจารย์พยอมค่ะ
อันนี้รู้รู้กันอยู่ใช่ไหมคะ

อย่างนั้น มันไม่ใช่ของที่คุณอย่างที่คุณว่า มันไม่ใช่เพิ่งเกิด
มันมีมานานแล้ว สมัยก่อนเนี่ยพุทธเจ้ายังอยู่เนี่ย
เขาก็ยังทำกันนะ เช่นสมมติว่าเศรษฐีคนนี้ ตั้งโรงทาน
มันก็ยังมีแม่ครัว เอาหมูไปมั่งเอาไอ้นั่นไปมั่ง
เพราะฉะนั้นเรื่องหมูหมูไปตั้งเยอะแยะหลายล้านอย่างนี้
ก็แน่นอนคนต้องมีกินหมูไปบ้าง แล้วเอางี้ค่ะพระอาจารย์ค่ะ
คือมันเกิดจากระบบระเบียบกฎหมายวิธีปฏิบัติมันหลวม
หรือก็ไม่เกี่ยวก็วิธีปฏิบัติเป็นแบบนี้ก็เป็นอย่างนี้ค่ะ
เป็นอย่างท่านรัฐมนตรีออมสินว่าถ้าเอาเปรตไปลงไว้ตรงไหน
ก็มีปัญหาทั้งนั้น ถ้าเอามนุษย์ใจสูงใจประเสริฐไปลง
พุทธเจ้าตรัสว่าโลโภธรรมานังปริปันโถ
เอาคนโลภไปทำงานที่ไหนก็มีอันตรายที่นั่นแหละ อืม
เพราะฉะนั้น ระเบียบดียังไงก็ตาม

อาจารย์ค่ะถามแบบนี้ค่ะเวลาวัดแต่ละวัด
จะได้เงินงบประมาณไปซ่อมแซมวัดเนี่ยค่ะ
บังเอิญวัดอาตมาเป็นวัดสร้างใหม่

เพราะว่าที่วัดมานี่เป็นวัดสอนอบรมไข้
สาม อาตมาเองไม่ได้ขึ้นอยู่กับมสในการเผยแพร่
พุทธศาสนาไม่ได้เป็นธรรมทูตของมศ.

ที่วัดได้เนี่ยมีอยู่แห่งเดียวที่ได้
จากกระทรวงพัฒนาสังคมความมั่นคงของมนุษย์
เคยให้สองปีสามปีติดติดปีละล้าน
แล้วตอนหลังอาตมาคิดว่าไอ้นี่เขาไม่ได้ให้เกี่ยวกับเรื่อง
อย่างเมื่อสองวันจะมาได้รับจากสมเด็จพระสังฆราช

เคราะห์นี่ก็ให้ตัวนี้
สามอย่างที่เป็นข่าวเนี่ย อาตมาไม่มีสิทธิ์ได้เลย
สถานะของวัดนี่ขึ้นสามารถบอกสิทธิ์ได้ด้วยเหรอคะ

ไม่รู้แต่ว่าก็มันไม่มีจะตัวทำอะ

สองไม่ได้อยู่ในสายงานสายพุทธธรรมทูต ที่จะไปเผยแพร่ อ่า ค่ะ
ไม่มีไอ้วัดที่มันทรุดโทรม
วัดมาเพิ่งสร้างเมื่อไม่กี่ปี
มันไม่มีอะไรซุดโทรมเพราะฉะนั้นขอไปเขาก็คงไม่ให้
อาจารย์เคยคุยกับวัดที่ขอเงินงบประมาณได้บ้างไหมคะ?

เราก็รู้อยู่ว่าวัดส่วนใหญ่ที่ได้เนี่ย
มักจะเป็นวัดเขาเรียกอารามหลวง

วัดอย่างอาตมานี่มันมันนอกจากอารามหลวง

ซึ่งคนพิจารณาให้เนี่ยก็คือสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ

อาจารย์ได้ยินข่าวลักษณะเงินทอนแบบนี้มานานหรือยังคะ
ไม่เคยได้ยินเลยเพิ่งมาได้ยินเนี่ย
อาจจะเป็นเพราะเนรปลื้มมั้ง

คือผลประโยชน์เกิดขึ้นแล้วมันเกิดนั่นขึ้นมา
ก็มีพระบางรูปท่านก็ไปร้องเรียนเรื่อง
ให้ระวังนะเงินอุดหนุนเนี่ย
มาเคยได้ยินเห็นไปหาท่านอาจารย์
มีชัยแล้ว ก็พูดเฉียวๆมาในทางเนี้ย ค่ะ

เงินอุดหนุนก็คืองบประมาณดิฉันเข้าใจถูกไหม?

ขึ้นอยู่กับว่าวัดนั้นมีสถานะอย่างไร

มันนี่เรื่องจริงที่ถามไงฮะ

มันอยู่ที่โครงสร้างการ

ทางโครงสร้างการปกครองคณะสงฆ์ต้องเห็นด้วย
เขามีการบอกกันด้วยว่าวัดไหนจะได้วัดไหนไม่ได้
อย่างเช่นเมื่อกี้ที่ว่าวัดเรื่องธรรมทูต
นะต้องเป็นธรรมทูตหรือมีโรงเรียนปริยัติอะไรต่างๆขึ้นก็
มสต้องมีส่วนด้วยทั้งนั้นนะ

ในการที่จะผลักดันให้ได้งบตรงไหน
คือมันเป็นอะไรซึ่งเป็นระบบอุปถัมภ์
ถ้าอาจารย์พูดแบบนี้ก็ไปต่อลำบาก
ของท่านพระอาจารย์ประยอมเนี่ย
ของท่านอยู่ด้วยเป็นวัดแท้ๆอย่างเงี้ย
ท่านไม่มีสิทธิ์ได้เลย ในระบบนี้ ไม่ใช่
และอาจารย์ ระบบ นั้นไม่ได้แต่ระบบกระทรวงพัฒนาสังคมได้ ระบบเนี่ย
แต่ได้สามปีเนี่ยอัตมาคิดว่า
เราได้สามปีติดติดเราก็อยู่ตัวแล้วเข้มแข็งแล้ว
ตอนนี้พืชผลที่ปลูกไปเนี่ยซื้อที่ดินให้คนจนเนี่ย
บัตรนี้เนี่ยเราผลไม้เกือบจะเน่าคาวัดแล้ว
เช้าไปบิณฑบาตต้องไปแจกเป็นสิบยี่สิบเข่งค่ะ

จิตสำนึกคนเนี่ยสำคัญ ในเมื่อเรามีผู้สู้ตัว
เหมือนอย่างที่เนี่ยที่เขาบอกว่าผู้สูงอายุรวย

จะเอาทำไมเสียสละให้คนที่เขาไม่ถึงสามหมื่นเนอะ
ถ้าสมมุติฉันลองพูดแทนนะคะลองพูดแทนวัด
ซึ่งจำเป็นต้องได้งบในการไป
บำรุงซ่อมแซมจริงๆล่ะคะอาจารย์ไพบูลย์คือ ก็ขอเดี๋ยวนะ สำนักงานพระพุทธต้องพิจารณาแล้วให้เองหรือต้องมีการขอไป อันนี้รายละเอียด
ในขั้นตอนนะฮะ สุดท้ายมันต้องมีขออยู่แล้ว
แต่เพียงแค่ก่อนจะขอเนี่ย ไม่ใช่อยู่ดีๆขอไปก็ได้อะ
มีบางทีก็บอกว่าจะจัดให้แล้วก็ไปทำใบขอมา

คือไม่ใช่เป็นอย่างที่ตัวหนังสือ

ถึงค่อยทุกคนถึงค่อยวิ่งเข้าหา
มหาเถระสมาคม วิ่งเข้าหาเจ้าคณะภาคเจ้า

ไม่ใช่แต่สำนักพุทธนะเรื่องเรื่องงบประมาณอุดหนุนวัดเนี่ย

ดูทางฝ่ายคณะปกครองสงฆ์ด้วย

มศนั่นแหละฮะ มศแล้วก็คณะปกครองเช่นเจ้าคณะภาคอะไรต่าง เดี๋ยวนะคะ คือเอางี้
เรากำลังพูดถึงข่าวที่เกิดขึ้นในสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
ซึ่งสังกัดสำนักนายกรัฐมนตรีใช่ไหมอาจารย์ไพบูลย์
เวลางบมันมาเนี่ยมันมาเป็นของสำนักงานพระพุทธเองเลยเหรอคะ?
คือสำนักมีอยู่ในกำมืออยู่แล้วแล้วจะพิจารณาให้ใครเป็นอีกเรื่อง
ไม่ใช่ว่าต้องขึ้นไปขอสำนักนายกทีละกรณีกรณีไม่ใช่

เพราะฉะนั้นเงินมันมารออยู่นี่อยู่แล้ว

แล้วเวลาพิจารณาก็คือสำนักงานพระพุทธ

สำนักงานพระพุทธเนี่ยจะทำอะไรต้องไปถามมศอยู่แล้ว
จริงก็คือทำอะไรก็ต้องให้มศอนุญาต

ดังนั้นจะเห็นว่า
เรื่องนี้ผมไม่ใช่ไปปักปำอะไร
แต่บอกให้เห็นถึงปัญหาอะไรบางเรื่อง
เพราะว่ากรณีที่เกิดขึ้นเนี่ย
ไม่ว่าเรื่องของ อ่า สิบสอง วัดเนี่ย

เกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ข้าราชการสำนักพุทธ อ่า
ผมก็จะต้องตรวจสอบต่อไปในส่วนของเจ้าอาวาส

ว่าท่านต้องเกี่ยวข้องหรือไม่อย่างไร
เพราะเป็นไปไม่ได้ที่จะดำเนินการ

โดยที่วัดหรือเจ้าวาดซึ่งในฐานะที่เป็นตัวแทนนิติบุคคลวัด
แห่งนั้นเนี่ยจะไม่รู้เรื่องเป็นไปไม่ได้

บัญชีซึ่งท่านมีอำนาจ นะฮะในฐานะนิติบุคคลนะฮะ ค่ะ
แล้วท่านต้องเซ็นคืนแม่สำนักพุทธ
ที่ผมยังตรวจสอบต่อที่อยากจะรู้ก็คือว่า
อย่างเช่นเอามาสิบล้านแปดล้านคืนไปให้ข้าราชการนะฮะ
อีกสองล้านเนี่ยท่านเอาไปไหนต่อด้วย
ไม่มั่นใจนะว่าสองล้านนั้นไปปฏิสังขรณ์หรือเปล่า
เพราะบางวัดอย่างเขาก็รวยอยู่แล้ว
หรือบางวัดก็ไปได้รับเงินบริจาค
บอกว่าจะปฏิสังขรเงินจากญาติโยมก็ได้มาพอแล้ว
แต่ว่าได้เงินจากอันนี้มาด้วยสารพัดอะ

ไม่ได้ทำบัญชีให้มันเรียบร้อยชัดเจน

อย่าเพิ่งเอาเข้าร่างตัวเองเสนอค่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งเอาเข้าร่างกฎหมายที่อาจารย์เสนอ
เรียนขอกลับมาที่อาจารย์พระอาจารย์พยอมค่ะ
ท่านค่ะคือในทางปฏิบัติที่เราทราบกันเนี่ยคือ
มหาเทราสมาคมจะจะเกี่ยวข้องกับเรื่องลักษณะแบบนี้

เผอิญ สามสี่ช่อง

อามาก็เลยบอก เขาเขามีหลุดมาคำหนึ่ง
เขาบอกหลวงพ่อ ขอดูบัญชีรายรับรายจ่ายที่วัดหลวงพ่อสักนิดได้ไหม

นี่รายวันมันเข้าอย่างนี้นะรายจ่ายมันเข้าอย่างนี้นะ
ที่วัดมาเนี่ยมันสบายอยู่อย่างหนึ่ง

วัดต้องมีบารมีอย่ามีเงิน

พอดีที่จริงเนี่ยวันนี้ มันเป็นวันที่ต้อง
เขาเรียกอยู่ระหว่างต้นปี กลางปี ปลายปี

บางปีเจ๊งเลยเป็นหนี้ด้วยซ้ำ
เพราะซื้อที่ดินให้คนยากคนจนเนี่ย
พอกลางปีใช้หนี้หมดใช่ไหมสะสมก็เริ่มเก็บ
ก็เหลือยี่สิบหกล้านวันนี้ให้เขาดู
แล้วพอไปปลายปีเนี่ยไอ้ยี่สิบหกขึ้นมายี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบจะไปให้ใคร
ให้เด็กนักเรียนสามล้าน โรงพยาบาลเท่าไหร่

ช่วยซื้อที่ดินใช้เครื่องไม้เครื่องมือให้คนยากคนจน

ที่วัดมานี่มันเปิดให้ดูเลย
วันนี้สามสี่ช่องดูดูเลย
คน แล้วต่อมาพอเดินเรื่องนี้ก็ เมืองไทยเวลานี้
บริหารเงินบุญที่วัดไม่ฉลาด
เลยทำหนังสือเรื่องคู่มือยกระดับบุญ
เดี๋ยวนี้คนไทยเนี่ยทำบุญแบบตำน้ำพริก

คู่มือที่ว่านี้คืออัปเกรดบุญกันยังไงคะ?
ยกระดับบุญคือคนใหญ่ส่วนใหญ่มีศรัทธาเลื่อนลอย

ส่วนศรัทธาเลื่อนระดับเนี่ย ยังมีไม่พอ
เล่มนี้จึงยกระดับ

เขียนเองเพิ่งออก ออกใหม่ล่าสุด
พระอาจารย์คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบนี้เนี่ยนะคะ
สมมุติว่าเราไม่ใช่สมมุติดิฉันสงสัยก็ได้
พอตอนกลับมาเสร็จแล้วเนี่ย
ก็ไปส่วนตัวของข้าราชการที่มีส่วนเกี่ยวข้อง

หรือว่า ออกไปจากสำนักพระพุทธต้องขึ้นไปไหนอีกป่ะคะ

ท่านไม่รู้จะไป อยู่ยังไง
ในถ้ำกลางที่เขากระทำกันไว้แล้ว
เนี่ยเรื่องที่มันไม่ถึงกับขั้นว่าทำไว้แล้ว
นะน่าจะมีเรื่องที่เป็นมูลให้ท่านต้องเข้าไปจัดการ

คือสุดแค่สำนักพระพุทธ
ลายบุคคลหรือสำนักเป็นกลไก
เพื่อไปถึงใครต่อ
โอนเนี่ยโอนไปที่ตัวข้าราชการ

ในบัญชีส่วนตัว แล้วก็ส่วนจะเดินไปไหนนั้น เดี๋ยวก็ปรากฏหมดอะ
เพราะ ว่าการกระทำ ผิด เมื่อกี้เห็นท่านผ อบอกมีคนนอกด้วย
ใช่มันก็จะไปหมดเพราะว่าความผิดเรื่องทุจริตเนี่ย
เป็นคดีมูลฐานความผิดฟอกเงิน ค่ะ
ดังนั้นถ้าเขากล่าวหาทุจริตเขาก็ใช้กฎหมายฟอกเงิน
ก็เอาบัญชีมาแล้วก็ตามเงินไปหมดแล้วก็ตามไปยึดหมด
แล้วก็ต้องให้มาชี้แจงว่าเงินอะไรต่างก็ไปว่ากัน
คือที่ แปด อ่าเขาเรียกอะไรเงินส่วนที่เอาไปจาก
เขาเรียกเงินทอนหรือเงินอะไรป้นไปอะไรก็สุดแล้วแต่นั่นนะฮะนะฮะ
รับรองทางกฎหมายปัจจุบันเนี่ยนะฮะกฎหมายฟอกเงินเนี่ยนะฮะ
สามารถติดตามได้เป็นส่วนใหญ่ตามมาจนได้
คือถ้าเอาตามรายชื่อที่ออกมาคนนอกเนี่ยก็จะเป็นคนที่มีการเปิดรายชื่อ
ว่าเป็นคนที่เกี่ยวข้องในครอบครัวของอดีตผอสำนักงานพระพุทธนะคะ
แล้วก็ส่วนคนอื่นจะเกี่ยวข้องนอกเหนือจากนี้หรือไม่
เดี๋ยวรอชื่อเปิดแต่คำถามของดิฉันปิดท้ายช่วงที่สองก่อน

มหาเทรสมาคมรู้เรื่องนี้ไหมคะ?
คิดว่ารู้เรื่องนี้ไหมเวลาที่ไม่ใช่เรื่องทุจริตนะ
เวลาที่งบประมาณจะไปที่วัดไหนบ้างวัดไหนได้เท่าไหร่
วัดไหนได้บ่อยวัดไหนไม่ได้เลย
วัดไหนขอวัดไหนไม่ต้องขอแล้วให้
ทราบครับเพราะว่าสำนักพุทธต้องรายงาน
แต่มศไม่ใช่คนตัดสินถูกไหมคะ?

คือโดยลายลักษรเป็นอย่างนั้น
ทำไมอาจารย์ต้องมีคู่ขนานตลอดเลยคำตอบเนี่ย
ก็นี่แหละระบบเป็นอย่างนี้ฮะ

เอาใหม่ที่ฉันถามแบบนี้คือถ้านะคะถ้าเราจะสงสัย

ฉันถามใหม่แนวดิ่งลงมาบ้าง

หรือวัดใครวัดมันอย่างที่ผอพงพรบอก
กรณีนี้ต้องวัดใครวัดมันนะฮะ
เพราะว่าก็ต้องแต่ว่าต้องดูที่วัดด้วยนะฮะ
ต้องเอาบัญชีวัดบัญชีเจ้าอาวาสเนี่ยนะฮะ
ไปตามต่อด้วย นะว่า ค่ะ
จากนั้นสมมุติว่าได้รับสองล้านแล้ว เอาไปไหนต่อ นะฮะ อ่า

เพราะบางทีอันนี้ผมไม่ได้ว่าถึงวัดที่พูดถึงสองล้านนะ
ผมพูดถึงวัดในสิบสองวัดเนี่ย
ผมเชื่อว่านอกจากคืนเอาเอาไปให้ทางข้ารายการแล้ว

ผมเชื่อว่ามันไหลไปที่อื่นไม่ได้ไหลเข้าวัดจริงๆ

ค่ะที่ที่เรียนถามเมื่อสักครู่นี้กับผอพงพรเนี่ยนะคะ
เพราะว่ามันก็มีการเปิดชื่อมาแต่ในข่าวนะคะในข่าว
วัดภาคกลางวัดหนึ่งที่จังหวัดพระนครสิทธิยา
ซึ่งจริงแล้วถ้าสมมุติเราดูกันอย่างคนภายนอกเนี่ย
คือไม่น่ามีปัญหาเรื่องของปัจจัย

ที่บอกว่าข่าวออกมาว่ามีการทอนเงิน เจ็ดสิบห้า

คือวันนี้ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
ก็เลยสงสัยว่าให้มาสิบวัดได้
โอ้โหแปดล้านนี่บานมากเลยนะคะคุณผู้ชม

ถ้าจะสงสัยแค่คนที่สังกัดสำนักงานพระพุทธนั้นจบหรือไม่
และเอาใหม่ที่อาจารย์บอกสมมุติสงสัยใหญ่เลยนะคะ

ล้านเนี่ยอยู่ที่วัดหรืออยู่กระเป๋าใคร
ในวัดหรือนอกวัด
คุณผู้ชมค่ะเรื่องเงินวัดเนี่ยเป็นเรื่องที่ยังคุยกันไม่จบนะคะ
อาจารย์ฉันไม่ได้เปิดทางให้อาจารย์คุยเรื่องร่างกฎหมายตัวเองนะ
แต่เดี๋ยวกลับมาว่าถ้าสงสัย
โดยเฉพาะสงสัยพระสงสัยวัด
นี่แค่เงินงบประมาณยังไม่ใช่เงินที่ญาติโยมทำบุญนะคะ

เพราะเยอะนะคะแต่ละปีงบประมาณเยอะนะคะ
บางวัดที่ได้ไปสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะงานที่ว่านี้เนี่ยเป็นการตรวจสอบกัน
หลังจากที่มีมูลแล้วก็มีการชี้แจงกันนะคะ

เพราะว่าเงินที่เกิดขึ้นในช่วงของปีงบประมาณ

ซึ่งถึงแม้ว่าเมื่อสักครู่นี้ที่ผอพงพรบอกนะคะ

คือวิธีการมันน่าจะรัดกลุ่มมากขึ้น

อาจารย์ว่าเอาถึงแม้ว่าอันนี้จะสุดแค่ห้าเก้านะคะ
คือหลังจากนี้น่าจะดีขึ้นไหม?
เรื่องการให้งบประมาณ

เพราะว่าที่พอพูดถึงเนี่ย
แค่กระบวนการที่จะอนุมัติงบประมาณ
ให้มีขั้นตอนของจังหวัดร่วมด้วย
แต่พองบลงไปถึงวัดแล้ว
ปัญหาจริงมันเกิดจากงบไปถึงวัดนะฮะ
แล้ววัดเป็นคนโอนเงินกลับมา
นะฮะ มันมันมันตรงตรงส่วนนี้ที่ ลักษณะ
ที่ไม่มีกฎเกณฑ์อะไรที่ไปแก้ปัญหาได้เลย

อาจารย์ว่าเวลาวัดโอนกลับมาเนี่ย

หรือหรือสมยอม ก็ตกลงกันฮะ

คือถ้าเป็นไม่ใช่เป็นเป็นเจ้าวาดนะครับ

เพราะว่าเป็นลักษณะต้องสมคบคิดกัน

สมมุตินะสมมุติเป็นอย่างที่อาจารย์อาจารย์ภัยบูลบอกเนี่ยนะคะ

อะขนาดนี้นะให้สิบล้าน ก็นี่เป็นเรื่องของวัดไงฮะ คือมัน
สามสิบ ไอ้นี่มันแปดสิบนี่โอ้

คือเป็นเรื่องของวัดไงฮะ

เป็นระบบที่ไม่มีอะไรตรวจสอบได้เลยไงฮะ

ผมยังค่อนข้างจะเชื่อว่ามันหมดไปบางวัดเนี่ยหมดไปทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะงบ

คือส่วนที่ไปไปถึงวัดปั๊บ
ไปส่วนหนึ่งจำนวนส่วนใหญ่กลับไปที่สำนักพุทธ

ไปที่กระเป๋าเจ้าวาดก็ตกทอดออกไปใส่ญาติโยมอีก หรือเป็นไปได้ไหม

เอกสารสำคัญในการรับเงิน

ว่าได้รับเงินครบแล้ว สิบ ล้าน
แล้วก็เข้าบัญชีของที่เจ้าวาดเปิดไว้

คุณจอมฝันต้องอยากได้ใบอนุโมทนาใช่ไหม

ก็ต้องที่วัดสวนแก้วอาตมาก็ต้องเซ็นทุกวัน
คือที่ฉันพยายามจะคิดว่ามันมีกรณีที่แบบเหมือนกับ

ใครเหมือนกับรับมอบอำนาจ
คือดิฉันพยายามจะลองคิดอื่นที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ
แต่อย่างไรก็แล้วแต่สมมุติว่ามันเป็นตามนี้แล้ว

โดยเฉพาะของคนที่เป็นรายชื่อ
คำถามคือพระอาจารย์คะคืออย่างเจ้าอาวาสวัดที่สิบสองวัด

คือเขาเอาผิดกันแค่ไหนคะวินัยสงฆ์
คงอยู่ไม่ค่อยเป็นสุขแล้วล่ะตอบคำเดียว

เขาทำกันยังไงคะย้ายวัดเหมือนเหมือนเด้งข้าราชการหรือว่า
ก็สอบกันไปถึงที่สุดถ้าถึงที่สุดมันมีอย่างเดียวนะ
ถ้าเป็นเรื่องโกงเงินเนี่ยมันไปโดนข้อที่สี่อะ
ก็คือขาดจากความเป็นพระก็อยู่ไม่ได้
นอกจากจะมีช่วยกันยังไงอุปถัมภ์กันยังไง

มีการโอ้โหอาตมาเองเนี่ยตั้งแต่สมัยนิกรยันตระพุทโธอะไรเนี่ย
แต่มาผ่านมาเยอะแล้วเรื่องพวกนี้นะ
บางทีก็เลิกเลยตอนหลังนี้ไม่เอาแล้วไม่อยากจะไปยุ่งเลย
หลวงพ่อพุทธทาสบอกคุณเป็นพระหรือจะเป็นสัปเหร่อ

สัปเหร่อก็คอยนั่งชำแหละพวกผีเน่าพวกเนี้ย
อาจารย์คะขอสักหนึ่งข้อที่ดีที่สุด
ถ้าจะไม่ให้เกิดซ้ำรอยอีกแล้วอะค่ะ
เอาเรื่องงบประมาณนี้ก็พอค่ะเรายังไม่พูดถึงเรื่องเงินแบบอื่นนะคะ
อาตมาว่าผู้ทำบุญผู้ที่ให้งบไปเนี่ยคิดเป็นบุญ
อย่างในหลวงท่านก็เคยสั่งว่าให้อุปถัมภ์ศาสนาอย่างเงี้ย

คนที่ไปช่วยงานทีแรกสำนักพุทธก็คิดเป็นบุญ
แต่จะพอเจอก้อนใหญ่มันลอยมาลอยไป
มันเหมือนหมูในจานทอดหอมอย่างนี้

มันตกอาตมาเชื่อว่าคนพวกนั้นน่ะเข้าไปทีแรก
น่าจะคิดเจตนาเป็นกุศล
แต่พอมันเกิดแหม
ตัวเลขโอ้โหนี่สี่สิบล้านนี่ยี่สิบล้าน

ใครจะคิดได้ว่าผู้หญิงกับสองคนที่สามีภรรยา
สามารถจะทำให้เจ้าอาวาสไม่รู้อะไรเลย
อาจารย์พระนี่ใช้เงินเยอะเหรอคะเดี๋ยวนี้?
เป็นบางองค์ใช้เยอะนะ
แต่ขอให้ใช้เป็นสร้างบารมี
เอาบริหารเงินที่เขาถวายมาเนี่ยไปสร้างบารมี

เดี๋ยวนี้กำลังเปลี่ยนเงินบุญเนี่ยไปเป็นคดี
อยากจะใส่ไปในนี้ไม่ไม่ค่อยกล้าทำ
ว่าเดี๋ยวนี้ทำบุญกันเป็นบาปเยอะ
แต่อยู่ไปอยู่ไป บาปชักโผล่ขึ้นมาเยอะแยะ
ก็ดูสิวันนี้เห็นไหมที่ดินเป็นพันพันไร่

กับวัดสิบสองวัดก่อนค่ะ อาจารย์ภัยบูลไม่เกินหนึ่งนาทีค่ะ
อาจารย์เสนอข้อเสนอหลังจากนี้ถ้าไม่ให้เกิดซ้ำรอย
ต้องเปิดเผยโปร่งใสและตรวจสอบได้
แหมว่าจะไม่ยื่นว่าจะไม่ยื่นให้นะ ทั้งทุกขั้นตอนทุกขั้นตอนทุกขั้นตอนนะฮะทุกขั้นตอน
ทั้งเงินงบประมาณจะไปก็ต้องเปิดเผยโปร่งใสตรวจสอบได้
แล้ววัดพอได้รับเงินก็ต้องเปิดเผยโปร่งใสตรวจสอบได้หมด
ทั้งระบบแล้วรวมกระทั่งเช่นเอาไปปฏิสังขรณ์
เอาไปใช้ทำอะไรก็ต้องทำโดยเปิดเผยโปร่งใสตรวจสอบ
อาจารย์ภัยบูลจะทำเรื่องนี้ต่อด้วยใช่ไหมคะ?
แน่นอนนะผมดำเนินการจนถึงที่สุดเพราะว่านี่คือยอดน้ำแข็งเท่านั้นนะฮะยัง
มีฐานน้ำแข็งใหญ่มโหฬารทำเพื่อพุทธศาสนิกชน
ที่จะอยากจะเห็นพระพุทธศาสนากิจการพระพุทธศาสนาเรา
เป็นที่เคารพสักการะได้อย่างเต็มภาคภูมิ ค่ะ

คุณผู้ชมคะหมดเวลาของรายการเดี๋ยวตามต่อเรื่องนี้
ใหญ่ค่ะเพราะมีชื่อวัดใหญ่อยู่ในนี้อยู่หลายวัดทีเดียว